ร้องได้

เรายังไม่รู้เลยว่าเพลงที่เปลี่ยนมันเป็นเพลงอะไร

แล้วถ้าเกิดเปลี่ยนเพลงแล้วก็ยังโทรได้
ค่ะนะน้องวิเราไปฟังก่อน

ถ้ามันง่ายกว่าเพลงของคุณตั๊กกะแตนเนี่ย

สุดท้ายลองดูทางนี้ก่อน

อินโทรนะครับ เพลงที่จะเปลี่ยนนะครับ
สำหรับน้องวิมาเลยครับ

ละครับไม่รู้จักจริงไม่รู้จักเลยค่ะ
เพราะฉะนั้น ยังไม่
ต้องบอกว่าจะใช้หรือไม่

แผ่นหนึ่งค่ะทางออกของน้องวิ

มาเป็นข้ามเพลงนี้ไป
ก็โอเคหรือ

นี่คือแผ่นสุดท้ายของหนูแล้วไปลูก
เข้าประจำที่เลยค่ะวิแผ่นสุดท้ายของวิแล้วค่ะ
แผ่นสุดท้ายแล้วนะครับเลือกให้ได้เลือกให้ดีเลือกให้ถูกนะครับ
เลือกไปแล้วสองแผ่นนะครับคือแผ่นที่สองและแผ่นที่หก
น้องวิครับแผ่นไหนครับ
เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอบอกพ่อปู่ก่อนค่ะ
ได้ครับได้ มีของมีของด้วย
เอาละครับ เหลือแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สามแผ่นที่สี่แล้วก็แผ่นที่ห้านะครับที่วิเลือกได้
น้องวิเลือกแผ่นที่ ห้าค่ะ ห้าครับ
วิวใจจริงนะครับตัวช่วยนะครับ แผ่นที่ห้านี้นะครับ
ตอนนี้ในนี้เหลืออยู่คือข้ามเพลงนี้ไปเลยร้องเพลงเก่งร้องผิดได้หนึ่งคำ
และได้อ่านเนื้อเพลงต้นฉบับให้ฟังแผ่นที่ห้าน่าเสียดายจริง
มันไม่ใช่ข้ามเพลงนี้ไปเลย แล้วมันก็ไม่ใช่ร้องผิด
และมันก็ยังไม่ใช่ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับมันคือร้องเพลงเก่งของคุณครับ เอาล่ะ
ที่สุดค่ะในที่สุดก็หาเจอ ในที่สุด ตอนนี้ ใช้ตัวช่วยหมดแล้ว
แผ่นสุดท้ายนะครับร้องเพลงเก่งของตัวเองคงต้องใช้สิทธิ์ร้องเพลงเก่งแน่นอน
อยากจะโทรหาน้าอะไรคนเมื่อกี้ไหม เพื่อเป็นกำลังใจไหม
เพราะเรามีสิทธิ์โทรนะ หรือไม่โทร ไม่โทรนะ มีสิทธิ์โทรไปคุยได้ไม่โทรนะ ไม่โทรค่ะ
รวบรวมสมาธิให้ดีวิให้เพลงเก่งกับทางรายการไว้เป็นเพลงอะไรคะ
บอกกล้าบอกครูค่ะ บอกกล้าบอกบอกกล้าบอกครูนะครับเอาละครับน้องวิ
พร้อมไหมค่ะพร้อมค่ะ หลังจากลุ้นกันมานานนะครับ
ตัวช่วยหมดสามแผ่นจริงตอนนี้ได้ร้องแล้วนะครับคุณผู้ชม
เพลงที่ห้าครับเพลงนี้มูลค่าแปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ
ขอให้โชคดีค่ะ
ครูภาษาไทยเคยเขียนเรียงความ
ตอนอยู่มสามละหนูยังจำขึ้นใจ
ให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษ
ก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้
เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติ
เป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ
อีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเต
พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง
ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ด
แต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ
เป็นท็อปซีเคทที่เก็บไว้นานพอดู
บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย
อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้
อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู

อยากเป็นแฟนอาย
บ่ฮู้
เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกัน
ก็เก็บมาฝันแล้วก็บอกเลยว่าใช่
ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรื่องความสงอาย
จะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี
สิบหน้ากระดาษเอซี
คงหยุดใจนี้บ่อยู่

เพลงที่ห้าครับเป็นเพลงเก่งของน้องวินะครับ

หลังจากจบเพลงนี้จะไปถึงเพลงเป้าหมายค่ะ
หนึ่งแสนบาทแต่ต้องผ่านเพลงนี้ไปให้ได้ก่อนค่ะ
ขอให้โชคดีค่ะวิ
เพลงที่ห้านะครับมูลค่าแปดหมื่นบาท
น้องวินักสู้รุ่นจิ๋วของเราร้องได้

โฆ่งใจโฆ่งใจโฆ่งใจ
เพลงที่ห้าครับมูลค่าแปดหมื่นบาท
น้องวิร้อง
ได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต